มาดูข่าวสดใสของเรากันดีกว่านะฮะ

เราก็เลยมีเรื่องของตัวเลขมาฝากกันสักนิดนึง

ตัวเลขก่อนหน้านี้เป็นต้นตะเคียนเป็นสัตว์แปลก
เป็นบ้านเป็นอะไรก็ตามเป็นวัด
แต่ที่นี่ถึงขั้นหลักกิโลเมตรแล้ว

ชาวบ้านอ่างทองค่ะแห่ไปซื้อเลขตามหลักกิโลเมตร

มีความเชื่อว่าคล้ายจะบอกใบ้

เหรอ อะก็ ได้ หก แปด จริง เลข เด็ดงวดนี้นะคะเห็นหรือยัง เอ่ย
อ่ามีทั้งสองตัวสามตัวนะคะ หนึ่งศูนย์แปดสี่

สำหรับตัวเลขที่ปรากฏบนหลักกิโลเมตรแห่งนี้นะคะ
อยู่ริมถนนอ่างทองโพทอง
สายในตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ซึ่งมีสุนัขสามตัวนี่มานอนเฝ้าไม่ห่างเลยนะ

แทบจะนอนทับเสาหลักกิโลเมตรไปแล้วนะคะ

นั่นน่ะสิค่ะ ชาวบ้านบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แปลกดี
สุนัขอาจบอกใบ้เลขเด็ดในช่วงวันใกล้หวยออกนะคะ

เพราะว่ามีทั้งเลขระยะทางกรุงเทพ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร
วัดขุนอินโพทอง หกสิบแปด กิโลเมตร
ยังมีเลขทางหลวงชนบทอีกนะ สามศูนย์สองเจ็ด สามพันยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร

ที่สุนัขไปนอนบนหลักกิโลเมตรเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่าหลักกิโลเมตรเขามีความเย็น
เพราะเขาเป็นปูน แล้วเขาก็อยากจะเอาท้องไปหน้า
เพราะว่าอากาศช่วงนี้บางช่วงก็ร้อน
ที่ฝนจะตกลงมาเขาร้อนก่อนนะคะ
บางคนบอกว่าอย่าไปงมงายเลยเรื่องของเลขนะคะ
ถ้าถูกรางวัลก็ดีไปแต่ถ้าไม่ถูกก็
เสียเงินแล้วก็เสียใจเปล่านะคะ

ทำไมคะ อ๋อ สองตัวอยู่บนแท่นอีกตัวอยู่ข้างล่าง

สองหนึ่ง สงสารตัวที่อยู่ข้างล่างนะ

รอคิวอยากขึ้นไปนอนข้างบนนะครับ